ต่อเนื่องจากข่าวเมื่อสักครู่เลยนะคะ
หลังจากที่พรบประชามตินี้ออกมาแล้วนะคะ
หลายคนกังวลเรื่องการแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับการออกเสียงประชามตินะคะ
และตอนนี้เองก็มีกลุ่มนักวิชาการและกลุ่มการเมืองเรียกร้องให้เปิดเวทีด้วยนะคะ

ท่ามกลางระเบียบของกกตที่เพิ่งจะออกมานะคะ
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

ข่าวที่คุณกอล์ฟรายงานไปเมื่อสักครู่
ท่านผู้ชมคงจะนึกออกคล้ายๆกับผมนะครับว่า
จากนี้ไปก่อนจะถึงวันลงประชามติวันที่เจ็ดสิงหา
สังคมการเมืองบรรยากาศการบ้านกลางเมือง
คงสับสนวุ่นวายโกลหนพอสมควรครับ
เพราะว่ามันจะแยกกันยาก
ระหว่างการแสดงความคิดเห็น
กับการรณรงค์ รับหรือไม่รับรัฐธรรมนูล
แล้วไหนพรบประชามติ
ที่ออกมากับกฎหมายของคอสช.

ที่อาจารย์วิศนุเครืองามบอกเมื่อสักครู่
ว่าอาจจะไม่ผิดกฎหมายประชามติ

เอาล่ะสิ เส้นแบ่งมันจะอยู่ตรงไหนล่ะครับ

อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
นี่คือปัญหา นี่คือปัญหา
ถ้าฟังจากพลเอกประวิทธิ์

จ่อฟันเทือกจตุพร

กฎหมายมีผมบังคับใช้แล้ว
อาจารย์วิศนุก็บอกว่า

ต้องอายการตำรวจฝ่ายกฎหมายเข้าไปหารือกัน
นี่ผู้จัดการบอกบิ๊กป้อมสั่งทุกฝ่ายหุบปาก
ห้ามชี้นำวิจารณ์ร่างรัฐมนูล
นี่ก็แปลว่า ถ้าเอาอย่างที่พลเอกประวิตรว่าเนี่ย
เข้มเลย ทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
อ้าวแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นได้ไหมล่ะครับ
ในการที่จะแสดงความคิดความเห็น
ฉะนั้นระหว่างคำสั่งคอสช.
หรือสิ่งที่พลเอกประวิทย์ต้องการกับสภาพความเป็นจริง

แล้วก็ถ้าจะเอาอย่างว่าเนี่ย

เฉพาะกปปสกับนปช.

ว่า ถ้ากปปสเชียร์รัฐมนูล
แล้วก็มีคนที่เชียร์กปปศ.
ออกมาเป็น ขบวนเชียร์รัฐมนูลตามไปด้วย
แล้วนปชไม่รับรัฐมนูล
แล้วกองเชียร์ของนปชก็ออกมา
สภาพมันก็จะใกล้เหมือนกับบ้านเมืองของเรา
ในช่วงที่มีการก่อนจะมีการยึดอำนาจ
ฝ่ายหนึ่งเชียร์ฝ่ายหนึ่งไม่เอาด้วย
แล้วมวลชนจะออกมาถ้าอย่างนั้นเนี่ยยุ่งแน่
อันนี้รับได้ครับที่บิ๊กป้อมบอกว่าสองฝั่งนี้

แต่ว่าฝ่ายที่เขาเป็นนักวิชาการ
ฝ่ายที่เป็นนิสิตนักศึกษา
ฝ่ายที่เขาไม่เกี่ยวข้องกับ พักการเมือง
แล้วถ้าเขาจะออกมาแสดงความคิดความเห็น
ว่าเขาเห็นด้วยไม่เห็นด้วย

แล้วจะแล้วจะยังไงครับ
ถ้าเขาเปิดดูกฎหมายประชามติว่าสามารถแสดงความคิดเห็นได้
ว่าข้อบกพร่องของรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีหนึ่ง สอง
แล้วก็จะมีคนบอกว่ารัฐมนูลนี้ดีกว่ารัฐมนูลฉบับอื่น
สมมุติเขาแสดงความคิดเห็นอย่างนั้น

ถ้าทำไม่ได้ท่านลองนึกดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น

เหตุการณ์ที่จุฬาลงกรเมื่อวาน
อันนี้ก็น่าจะที่เห็นอยู่ในภาพนี่แหละครับ
ก็มีคนไปแสดงออกไปเรียกร้องลงชื่อกันร้อยกว่าคน

ถ้าเป็นอย่างที่พลเอกประวิทย์ว่าก็ทำไม่ได้
ตำรวจก็อีหลักอีเหลือครับ
จะมาเชิญตัวบางคนไปที่สถานีไปโรงพัก

อาจารย์ก็บอกว่าไปตั้งข้อหามา

เกิดไม่ทำอะไรก็เดี๋ยวก็หาละเว้น

ไปแจ้งความไปเอาผิด

แล้วมันทำให้เกิดสถานการณ์อันพึง

เป็นการจุดเชื้อไฟเข้าไปแล้วคนก็ไม่เห็นด้วย

ฉะนั้นนี่คือโจทย์ข้อใหญ่ว่า

กรกตเป็นผู้รักษาการตามกฎหมาย

กรกตจะเป็นคนชี้ว่าอะไรทำได้

ตอนนี้กรกตก็ยัง ก็ยังปวดหัวกันอยู่ว่า

พอจะมาดูในหลักปฏิบัติว่าอะไรทำได้
กรกตก็ยังปวดหัวกันอยู่ว่า

เอารอดจากกฎหมายทำประชามติ

แต่ไปเจอคำสั่งคอสชทำไม่ได้

ฉะนั้นเรื่องนี้จึงมีข้อเสนอว่า

การแสดงความคิดความเห็น
รณรงค์ เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน ถ้าแบ่งตรงนี้ไม่ดีมันจะยุ่ง
แล้วจะหนักใจครับ ผมยกตัวอย่าง บ้านเราเนี่ยมีคนคิด
อะไรที่จะพยายามจะ อาจจะคิดอะไรทำอะไรที่ที่เรียกว่า
กฎหมายห้ามไม่ถึงเยอะนะครับเช่นสมมุติเนี่ย สมมุติว่า
ห้ามใส่เสื้อที่บอกว่ารับหรือไม่รับเอาละห้าม แต่ว่า
ถ้าเขาไปเลี่ยงเลี่ยงว่า ในเสื้อนั้นมีแก้วน้ำ และมี น้ำ
อยู่ครึ่งแก้วแล้วก็ใช้ภาษาบอกว่า เราขอกินน้ำเต็ม
แก้ว เพราะว่าในอดีตก็เคยเถียงกันว่ารัฐมนูลครึ่งใบ
ก็เปรียบเสมือนน้ำครึ่งแก้วคุณสมัครสุนทรเวชในตอน
นั้นบอกว่าถึงครึ่งแก้ว ผมก็กินก็คือยอมลงเลือกตั้งด้วย
แต่คุณอุทัยพิมพ์ใจชนบอกว่าประชาธิปไตยครึ่งใบน้ำ
ครึ่งแก้วไม่เอาอ้าวสมมุติเขาเอาคำว่าน้ำครึ่งแก้ว แล้วบอก
ว่าเราไม่กินเราขอกินน้ำเต็มแก้วสมมุติเขาเล่นคำอย่าง
นี้แล้วตำรวจจะทำยังไง ตำรวจจะ จะเอาไป ไปโรงพัก แล้วบอก
ว่านี่ผิดกฎหมาย ไม่สามารถจะทำได้คุณต่อต้านรัฐมนูล
แล้วไม่ปวดหัวกันแย่เหรอครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้
ไป แล้วคนที่หนักใจที่สุดคือเจ้าหน้าที่ เพราะในกฎหมายเนี่ย
คุณต้องทำให้เป็นบรรทัศน์เดียวกันจะทำที่เบตงจะทำที่
แม่สอดจะทำที่ภาคอีสานจะทำที่ภาคใต้จะทำที่ภาคไหน
ก็ต้องเหมือนกันทั้งนั้น ท่านผู้ชมนึกถึงความยุ่งยากที่
จะเกิดขึ้นในอนาคตไหมล่ะครับเรื่องการลงรณรงค์นี่แหละ
ว่าอะไรคือลันรณรงค์อะไรคือแสดงความคิดเห็นถัดมาที่
อยากจะพูดถึงก็คือว่า เมื่อวานนี้อาจารย์โคธมอาริยาไป
พูดที่จุฬา อาจารย์โคธมบอกว่าอาจารย์โคธมเนี่ยอดีตเป็น
กกตนะฮะ เนี่ยคนที่เห็นในภาพเนี่ยครับเป็นผู้อำนวยการสถาบัน
สิทธิมนุษยชนและสันติศึกษา อาจารย์โคธมบอกว่าหนึ่งการทำ
ประชามติต้องไม่อยู่ภายใต้ความกลัว ต้องไม่อยู่ภายใต้ความ
กลัวสองคสชควรประกาศให้ชัดว่า ถ้า ร่างรัฐธรรมนูญไม่
ผ่าน แล้วจะเอายังไง จะหยิบฉบับไหนมาใช้มาปัดฝุ่น
ข้อสาม สมมุติว่าร่างรัฐมนูลไม่ผ่าน แต่คำถามพ่วงผ่าน
จะเอายังไง จะเอาคำถามพ่วงที่ผ่านเนี่ย แล้วมาบอกว่า
ประชาชนต้องการที่จะให้สว ร่วมกันเลือกนายกรัฐมนตรีได้
แล้วเอาเหตุนี้ไปแหมะไว้กับรัฐมนูลฉบับอื่นที่จะเอามาใช้แทน
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในกรณีที่ไม่ผ่าน จะเอาอย่างนั้นด้วยไหม
ฉะนั้น สามสี่ ข้อนี้ อาจารย์โคธมบอกว่าใครก็ได้ ช่วยบอกให้ชัด
แต่อาจารย์วิศนุ ท่านปฏิเสธมาตั้งนานแล้วนี่ครับว่าไม่บอกหรอกว่าจะเอายังไง
ขืนบอกไปก็จะเป็นอคติเช่นสมมุติว่า ถ้าร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่าน
จะเอาสี่สิบมาใช้ หรือเอาสี่สิบมาดัดแปลงปรับปรุง
เดี๋ยวคนที่ชอบรัฐมนูลปีสี่สิบเอ้าก็ไปแห่ลงว่าไม่ผ่านสิ
ไม่บอก แต่นักวิชาการเขาบอกไม่ได้ ก่อนทำประชามติ
จะต้องบอกให้ชัดเจน สุดท้ายขึ้นมาเชื่อเถอะครับ
อีกไม่กี่วันก่อนจะถึงวันลงประชามติสี่วันห้าวันและหนึ่งสัปดาห์
จะมีความชัดเจนออกมาแน่นอนว่าถ้าร่างรัฐมนูลไม่ผ่าน
จะเอายังไงต่อไม่บอกก็ไม่ได้มันจะเป็นปัญหา
แล้วก็จะมีเรื่องยุ่งตามมา นี่คือ ฉายภาพให้เห็นดูว่า
ถ้าไม่มีความชัดเจนระหว่างพรบออกเสียงประชามติ
กับคำสั่งคอสช แล้วยังปฏิบัติอีหลักอีเหลือกันอย่างนี้
วุ่นวายแน่นอนครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
ความชัดเจนไม่ว่าจะเรื่องของอะไรนะคะว่าถ้าประชามติไม่ผ่าน
จะทำอย่างไรรวมทั้งความชัดเจนที่มันน่าจะสอดคล้องกัน
ระหว่างพรบประชามติรวมทั้งคำสั่งคสชน่าจะช่วยลดความสับสนของสังคมได้
ถูกต้องครับ ค่ะ ขอบคุณคุณสุภาพนะคะ ครับ ขอบคุณครับ